เมื่อคืนเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเลย
เพราะอะไรรู้ไหมชาวบ้านเขาแจ้งว่า
ร้านแห่งนี้เปิดเป็นร้านขายกัญชา
และจะมีเด็กนักเรียนชายหญิงอายุ๑๔
เข้าไปมั่วสุมเสพกัญชากัน
เจ้าหน้าที่เข้าไปเลยเจอเด็กจริงครับ

จะว่าไงเดี๋ยวว่ากันนะฮะเนี่ยเจ้าหน้า
จังหวัดลำปางนะฮะบุกเข้าไปตรวจค้นร้านกัญชาแห่งหนึ่ง
ในซอยใกล้กับตลาดอัศวินเขตอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
หลังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านบอกว่าโอ้โห
เห็นเด็กนักเรียนเห็นเด็กเยาวชนเข้าออกที่นี่นะ
ไม่รู้จะมั่วสุมสูบกัญชากันหรือเปล่านะฮะ
โดยทางร้านมีการจัดเตรียมพื้นที่และอุปกรณ์ไว้ให้สูบภายในร้านนะ
ร้านดังกล่าวกลายเป็นพื้นที่มั่วสุมจริง
สร้างความเดือดร้อนให้คนในชุมชนและที่สำคัญเขาห่วงลูกหลานนะครับ
หลังการตรวจสอบพบเด็กและเยาวชนชายหญิง สิบ คนนะอายุต่ำที่สุดคือ สิบสี่ ปี
กำลังสูบกัญชาอยู่เลยคุณ
แล้วก็มีเยาวชนชายอายุสิบเก้าปีนะครับรับอ้างว่าเป็นเจ้าของร้านเลยนะ

เรื่องต้นชายอายุสิบเก้าปีคนนี้แจ้งว่าไม่มีใบอนุญาตครับ
และจากการตรวจค้นพบของกลางเป็นกัญชาอบแห้ง หนึ่งพันเก้าร้อย กรัม
กัญชาอบแห้งชนิดมวลอีกหกสิบสามมวลอันนี้มวลไว้ให้พร้อมเลย
และอุปกรณ์เสพกัญชาอีกจำนวนหนึ่งรวมเป็นเงินนะฮะหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาจำหน่ายสมุนไพรควบคุมเพื่อการค้าโดยไม่รับอนุญาต
จำหน่ายสมุนไพรควบคุมหรือว่าแปรรูปสมุนไพรเพื่อการค้า
ให้กับคนที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ
แล้วก็จำหน่ายสมุนไพรควบคุมเพื่อการสูบในสารที่ประกอบการ
นำตัวชายอายุสิบเก้าปีอายุยังน้อยอยู่เลย
ส่งสพเมืองลำปางดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนเด็กฮะเด็กนักเรียนเยาวชนเนี่ย
เจ้าหน้าที่ติดต่อผู้ปกครองและทางโรงเรียนมารับตัวกลับไปนะ
แล้วก็แจ้งเตือนผู้ปกครองและโรงเรียน
เฝ้าระวังพฤติกรรมเด็กกลุ่มนี้ไว้ด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ตกใจเห็นกับตาเลยนะ